ข่าวต่อไปนี้ค่ะเป็นเรื่องของคุณตาอายุเจ็ดสิบห้าปี

ทีนี้หมอผ่าตัดออกมาในท้องมีตะปูอยู่สามสี่ตัว

แล้วตอนแรกหลายคนเห็นพาดหัวข่าวนี้แล้วก็คิดว่า
มันจะเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำเสกตะปูเข้าท้องไหม
คุณดูสิตะปูท่อนยาวแบบนี้
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับศัยศาสตร์มนต์ดำอะไร
คุณตาแกเนี่ยกินกลืนตะปูเข้าไปเองค่ะคุณผู้ชม
แล้วทีมแพทย์ก็ต้องเร่งช่วยเหลือกัน

ทางด้านนายแพทย์สันติสุขหวาน
รองผอฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
คือท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายศัลยกรรม
ก็เปิดเผยคลิปเป็นการ ผ่าตัดช่วยเหลือ คนไข้ไปจัด ปกติครับ ที่ทั่วไปได้
คนไข้ชายวัยเจ็ดสิบห้าปีค่ะ

ตะปูเนี่ยนะคะเป็นตะปูยาวสี่นิ้ว

แล้วก็เป็นตะปูยาวสองนิ้ว
อีกสองตัวนะคะ
รวมถึงยังมีลวดเหล็กยาวสี่นิ้วอีกเส้นหนึ่งด้วย
ทีนี้ ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลดำเนินสะดวก
คือคุณตาแกมาปวดท้องปวดท้องทรมานไม่รู้สาเหตุนะ
ตอนนั้นทางคุณหมอก็นำตัวเข้าเอ็กซาเรย์ก่อน
อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรที่ทำให้ปวดท้อง
เห็นว่ามีตะปูอยู่อะค่ะทั้งสี่นิ้วทั้งสองนิ้วเลย
อยู่บริเวณกระเพาะอาหารด้านขวาส่วนลำไส้ใหญ่ด้านซ้ายเนี่ย
ก็มีตะปูสี่นิ้วกับลวดเหล็กสี่นิ้วน่ะติดอยู่ทีนี้พอคุณหมอเห็นแบบนี้ก็ตกใจค่ะ
รีบเอาคนไข้เข้าห้องผ่าตัดทันทีเลยนะคะแล้วหมอเนี่ยใช้เวลาอีกเกือบชั่วโมงอะ
ถึงจะผ่าตัดเอาตะปูเอาลวดออกมาจากตัวคุณตาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทีนี้คุณหมอสันติก็เปิดเผยบอกว่าคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีก็เล่าให้ฟังนะ
คือตาเครียดอยากจะฆ่าตัวตายเลยกินตะปูเข้าไปกลืนตะปูไป
ซึ่งตัวคุณตาก็มาบอกเองบอกว่ากลืนลงไปแล้วรู้สึกมีอาการปวดท้อง
ก็เลยมาตรวจร่างกายตอนแรกนะที่คุณตากลืนตะปูเข้าไปคืนแรกมันยังไม่เจ็บนะคุณผู้ชม
ยังไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรยังไม่ได้มีอาการท้องเฟ้อยังไม่มีอาการอื่นร่วม
แล้วตอนกลืนเข้าไปมันไม่ทิ่มคอเหรอคุณ?
ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันก็แหลมมันก็คมเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตอนที่หมอมาเอ็กซาเรย์เนี่ยหมอเห็นไงทั้งตะปูทั้งลวดมันมีอยู่ข้างใน
แต่ว่ามันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรมันไปตามลำไส้
มันไม่สามารถไปตามลำไส้และขับถ่ายออกมาได้
หมอก็เลยตัดสินใจคือจะรอให้ถ่ายมันคงไม่ถ่ายหรอก
เลยต้องใช้การผ่าตัดทั้งตะปูทั้งลวดออกมา
ทีนี้ก็เลยอยากฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครที่มีผู้สูงอายุ
แล้วก็สุขภาพจิตช่วงนี้อาจจะเกิดความเครียด
อาจจะคิดทำอะไรที่ผิดปกติทำร้ายตัวเอง
ลูกหลานต้องช่วยกันดูแลเพราะว่าถ้าเกิดเกิดปัญหาแล้วช่วยไม่ทัน
จะเกิดเป็นความสูญเสียได้และที่ต้องระวังนะคุณสืบสกุล
คือตะปูมันกลืนเข้าไปบางทีนะลำไส้ทะลุก็มี
ทำให้พวกระบบการย่อยมันเกิดภาวะแทรกซ้อน

เพราะตะปูเราก็ไม่รู้เนอะว่ามันสะอาดหรือเปล่า
สนงสนิมอะไรหรือเปล่าอาจจะเสียชีวิตได้
ซึ่งการผ่าตัดเคสนี้ต้องผ่าตัดสองจุด
ก็คือตรงลำไส้ใหญ่กับกระเพาะอาหาร
แล้วก็มีตะปูสองตัวอยู่ใกล้กับไส้ติ่ง
หมอก็เลยอ่าไหนผ่าแล้วก็ตัดไส้ติ่งไปด้วย

ใช้เวลาเกือบชั่วโมงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ